ทีนี้ข่าวบันเทิงแต่ขอเล่าเองค่ะ

วงการบันเทิงบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อจะเห็นภาพนี้

สามีก็คือคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูล

แต่ก่อนหน้านี้มีข่าว

ไปเป็นมือที่สามระหว่างครอบครัวของคุณเป๊กกับคุณธัญญา

ใช่แล้วก็คุณธัญญาเนี่ยโทรไปหาแม่คุณพิงกี้

แล้วคุณธัญญาก็ยอมรับนะว่าโทรไปจริง

เขาได้ฉายาว่าเมียหลวงลวงสังหาร
คุณพิงกี้ก็ได้ฉายาว่าสารีลีรัก
เพราะว่าพอมีข่าวนี้คุณพิงกี้ก็หายไปจากวงการบันเทิง

จนคุณพิงกี้แต่งงานแล้วก็หย่ากับสามี

คุณเป๊กสามีคุณธัญญานี่ก็แหมก็ต้องยอมรับแล้วฮะ
ชื่อเสียงก็เรื่องของความเจ้าชู้อะไรพวกนี้

ก็มีข่าวรักเลิกกับคุณธัญญา
ไงแต่ล่าสุดตอนนี้เขายืนยันว่าครอบครัวเขา

คุณธัญญากับคุณพิงกี้มาเจอกันนะคะ

เขากอดกันแบบนี้นี่คือภาพวันนี้เลยนะคะ
แถลงข่าวว่าเขาสองคนนี้จะเล่นซีรีส์ด้วยกัน

พี่เป๊กเป็นคนจัดเองแล้วก็ร่วมกับพี่ชอตนะคะ

ชอตที่มีซีรีส์ดังอยู่ในช่องโทรทัศน์นะนะ
เจ้าแม่ซีรีส์พี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอายุทยา
เขาเปิดตัวเป็นซีรีส์ออนไลน์สุดแซ่บเลยนะคะ ครับ

คุณพิงกี้คุณธัญญากอดกันแล้วกระแส
ข่าวก่อนหน้านี้เรื่องรักสามเศร้าอะไรยังไงเขา

เนี่ยค่ะ คือตอนคือตอนนั้นเนี่ยคนคนต้องคิดภาพแน่ว่า ทั้งคู่เนี่ย คือพอมีเรื่องมีราวในตอนนั้นแล้วเนี่ยจะกลับมาเจอหน้ากันได้อีกไหม
น่ะสินั่นน่ะสิ
แต่ที่สุดแล้วถึงขั้นมาเล่นละครเรื่องเดียวกัน
แล้วดูจากภาพแถลงข่าววันนี้ ดูเขารักกันน่ะ อืมเออ ครับ เรามีเสียง สัมภาษณ์ค่ะลองฟังดูนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะเหมือนให้เราสองคนเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะให้เห็นว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีได้อะเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วอะค่ะเราเราก็แบบไม่ได้ติดใจอะไรอะมันเหมือนแบบ มัน
มันเป็นเรื่องในอดีตที่ที่ มันผ่านมาแล้วอะต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตของตัวเอง มาแบบจนถึงทุกวันนี้แล้วอะ ในฉาก
มันต้องกอดกันคือมันต้องแบบไม่รู้ยังไม่เห็นรูป
มันต้องกอดกันแล้วรักกันแบบกอดกันจริงอะ
แล้วเราก็มีความรู้สึกแบบมันมีพลังงานที่เรารู้สึกว่า
เรากอดเขาแล้วเราอบอุ่นเรามีความสุขอะ
แล้วก็พอภาพออกมาค่ะมันน่ารักจริง

แต่พอพอทำงานไปสักสองสามนาทีมันก็จูนกันได้เลย
มันแบบดราม่าไม่มีแล้วค่ะไม่มีเลยจริงๆ
คือถ้ามีดราม่านะจากตัวธัญญานะธัญญาไม่ทำ
คือตอนนี้เหมือนรู้สึกว่ามีคือเรารู้สึกว่าเรามีพี่สาว

เรามีพี่สาวคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกสบายใจ
แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพนี้ที่พี่ธัญญาให้ด้วย
ที่แบบว่ารับโปรเจกต์นี้ค่ะ
แล้วก็เรามีที่จะต้องไปประชุมด้วยกันทั้งหมด
ที่บ้านพี่ธัญญาก็ก็ไปประชุมกันพี่ชอตทุกคนนะคะก็ก็
ก็ต้องคุยกันเพื่อที่จะได้ให้โปรเจกต์นี้
มันดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน

แล้ววันหนึ่งกลับมาคุยกันกลับมาดีกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะคิดในแง่ร้ายไม่เป็นไร
เนี่ยค่ะแล้วคนที่เป็นกาวใจติดต่อให้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้

ต่อบอกทั้งคู่ว่าเออมาเล่นซีรีส์ด้วยกันไหมออกอากาศทางออนไลน์นะคะ

ใช่เป็นแบบประธานในการจัดนะคะ
อีกมุมหนึ่งก็ถือว่าคนเคยทะเลาะกันแล้วกลับมาดีกันมันก็เป็นเรื่องดีไง

ประมาณอย่างนั้นคุณธัญญาก็บอกเอาไว้ก็ร่วมงานกันด้วยความสนิทใจจริง

แต่ก็โอ้วันนี้คนพูดถึงเยอะประเด็นนี้นะคะ